ที่กลับมาแล้วค่ะรอบนี้บอกเลยว่าอู้แซ่บสุดอะไรสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ใช้เวลารอขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยออกมารันวงการโซเชียลด้วยการเต้น cover เพลง
ทั้งลีลาโยกย้ายใส่สเอลเนี่ยคุณผู้ชมดูเอาก่อนจะลงไปเต้นเลื้อยกับพื้น
สะบัดผมหนึ่งทีแบบจึ้งโอ้โหแล้วก็เขียนแคปชั่นแซวตัวเองด้วยนะว่า
โซเจเออเซ็กซี่สะดุดใจสุดเลยนะคะคนเข้าไปกดดูเท่าไหร่รู้ไหมพี่แจ๊ค
เจ็ดแสนกว่าครั้งค่ะปังขนาดไหนเอาไปดูกันหน่อยจ้า
เซ็กซี่สุดเลย นะพี่แจ๊คพูดถึงเรื่องเซ็กซี่เนี่ยนะ
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐเราได้เจอสาวเต้ยจรินพรใช่ไหม

ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาชาวเน็ตฮือฮาเลยนะจ๊ะ
กับการออกมาอวดความเซ็กซี่เล็ก
ด้วยการใส่ชุดบอดี้สูตรอัดคลิปเดินจิกกล้อง
จนทำเอาหลายคนอยากเห็นเต้ยอวดความแซ่บเหมือนเพื่อนในกวนดูบ้าง
แฟนจะได้เห็นเต้ยโชว์บิกินี่บ้างไหมจ๊ะ
ไปฟังเจ้าตัวเปิดใจกันหน่อยจ้า ซัมเมอร์จะ มีแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ ค่ะ อ่าไม่น่าค่ะ น่าจะเป็นแบบ ซัมเมอร์อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับ
ครอบครัว เพราะว่าสไลด์ไอจีไม่เห็นเต้ยเคยใส่ชุดบิกินี่เลย เออยังไม่ไม่ไม่ค่อยค่ะ ยังไม่ค่อยค่ะ อืมยังไม่มีจังหวะมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราอาจจะไม่ได้แบบว่า ชอบแบบเออเราเราเขินอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอะไรเอ่ยคะ โอ้ยก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ ว่าจะได้เห็นความเซ็กซี่ของสาวเต้ยหรือเปล่า น้อง